นี่วัยรุ่นไปตีกันในงานบุญบ้างไฟนะครับงานบุญบ้างไฟบ้านดงบัง
คือมีวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยเข้ามาเที่ยวที่งานค่ะอ่าอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะ
ต่างถิ่นมาถึงเนี่ยถามเลยว่านักเลงบ้านดงเนี่ยอยู่ไหนอ่า
เป็นเรื่องสิครับผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นักเลงดงบาครับนักเลง
ภาพอีกคู่นึง
หยุด

โอ้โหต่างถิ่นมาเที่ยวงานฮะ
คุณผู้ชมครับ มาถึงบอกนักเลงบ้านดงอยู่ไหนนี่ไล่
ทีนี้ไล่กันเลยต่างถิ่นเจ้าถิ่นไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ
ชาวบ้านต้องมาช่วยกันห้ามอพรก็ต้องมาช่วยห้าม
อ่าดูสินี่เป็นงานบุญนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
ค่ะเตะโดนเก้าอี้สีเหลือง วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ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

เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี แต่ผมว่าท่านนายกกับกำนันแจ้งความก็ได้นะฮะ
ข้าวของเครื่องใช้อะไรที่พังเสียหายอะ ค่ะ ไม่อย่างนั้นพวกวัยรุ่นพวกนี้ไม่เข็ดนะ เดี๋ยวงานหน้าก็ตีกันอีกอะ ใช่ค่ะ